หลังจากที่ตำรวจสามารถจับตัวนายไซสนะแก้วพิมพา
ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่ชาวลาวได้

ก็ได้มีการสืบสวนขยายผลจนมาในวันนี้
ตำรวจสามารถตัดทลายเครือข่ายยาเสพติดของนายไซสนะ
ลักลอบขนยาเสพติดทางแม่น้ำโขงเข้าสู่ภาคกลางของไทย
ผ่านทางจังหวัดนครพนมลงได้นะครับ
แต่ว่านี่ยังเป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นครับ
เพราะว่าเชื่อว่ายังมีเครือข่ายในไทยอีกกว่า ร้อย กลุ่ม
รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงด้วย
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณวิมลวรรณธรรมภักดีครับ
มา มา มา ไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำกำลังเข้าจับตัวในม่าง
นางกนกวิพาย่างคีรีสองผัวเมีย

ลำเลียงยาเสพติดจากจังหวัดนครพนม

เพื่อรอส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคกลาง
สืบเนื่องจากทางตำรวจปราบปรามยาเสพติด
มีฐานข้อมูลกลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดอยู่แล้วนะครับ
ปกติกลุ่มนี้เนี่ยจะมีความชำนาญในพื้นที่ภาคเหนือ

แต่ในคราวนี้เป็นพิเศษคือ
ได้รับการทาบทามจากกลุ่มผู้ค้าในเวียงจันทร์
ให้ไปรับยาเสพติด ยาบ้าที่เวียงจันทร์
ตรงข้ามเวียงจันทร์แต่ว่ามาขึ้นที่นครพนมนะครับ

แล้วก็เพื่อจะนำมาสู่ กรุงเทพปริมณฑล

และมีข้อมูลการตั้งด่านของตำรวจท้องที่
หากเคลื่อนไหวจะไหวตัวทันที

ด้วยการจัดกำลังตำรวจปฏิบัติการพิเศษ

โดยพฤติการของขบวนการนี้จะใช้รถยนต์สองคัน
ซึ่งคันแรกจะเป็นรถนำขบวนเพื่อสำรวจเส้นทาง
อีกหนึ่งคันได้นำไปดัดแปลงเป็นช่องลับ

โดยขบวนการนี้จะเลือกที่พักรอรับยาเสพติด
ในพื้นที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
ห่างจากแม่น้ำโขงประมาณห้าสิบกิโลเมตร

โดยใช้เวลาเพียงสามนาที

บึงโขงหลงวานอนิวาสสกลนครและอุดรธานี

ระหว่างที่แวะพักรถในอำเภอเมืองอุดรธานี

พบของกลางทั้งหมดซุกซ่อนในลำโพงและล้อยางอะไหล่

เข้าจับรถนำขบวนที่แยกกุมภาวะปี
ซึ่งทั้งหมดให้การรับสารภาพว่า
รับงานจากกลุ่มคนไทยเชื้อสายมงค์
หลบหนีหมายจับไปกบดานอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน

และจำหน่ายให้กับเครือข่ายในพื้นที่ภาคกลาง
กลุ่มนี้เป็นเครือข่ายระดับกลางของแก๊งค้ายาเสพติดชาวลาวของเท้าไซสนะแก้วพิมพาที่ถูกตำรวจจับตัวได้ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาและตำรวจอยู่ระหว่างการทำลายเครือข่ายของเท้าไซสนะที่เชื่อว่ามีเครือข่ายในไทยอีกกว่าหนึ่งร้อยกลุ่ม
อีกทั้งยังพบข้อมูลเส้นทางการเงินที่พบว่ามีคนในวงการไฮโซวงการบันเทิงและวงการรถยนต์หรูทำหน้าที่ถือครองและขายทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดของท้าวไซสนะด้วย
วิมลวรรณธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน